คือเราได้เห็นภาพคนติดโควิด
นอนตายกลางถนนนอนตายข้างถนนแล้วใช่ไหมคะ
นายกเมื่อวานนี้พูดเลยในระบบ video conference

เชื่อหรือไม่ท่านเชื่อหรือไม่สุดแต่ใจจะไขวคว้า
แต่เมื่อวานนี้นายกสั่งการแล้วนะคะบอกว่า
ทุกหน่วยงานต้องทำงานแบบบูรณาการ
ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบ
ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวนี่ค่ะ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
เมื่อวานนี้มีการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์

หรือเรียกสั้นว่าสบส.

แล้วก็มีผู้บริหารจากหลากหลายหน่วยงาน

นายกรัฐมนตรีพูดตอนหนึ่งได้กำชับ
ให้ทุกหน่วยงานทำทุกวิถีทาง
เพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อในบ้าน

หลักการของตนตรงนี้

ต้องไปช่วยกันคิดว่าทำยังไง
ทำอย่างไรเราจะลดคนติดเชื้อที่อยู่ที่บ้าน
คอยรถไปรับหรือคอยอยู่ตามถนนหนทาง
จะต้องไม่เห็นภาพนี้อีกต่อไป
นี่กราฟิกหน้าจอเราโค้ดคำพูดให้แบบนี้
อีกครั้งหนึ่งค่ะที่นายกออกมาพูดแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้หมอหนูคุณอนุทินก็บอกว่า
จะไม่มีใครรอเตียงป่วยตายอยู่ที่บ้าน
หลังจากนั้นก็มีนี่นายกรัฐมนตรีพอสบค.
เบอร์หนึ่งของประเทศด้านการบริหารท่านพูดเอง
รอดูหลังจากนี้จะยังมีอีกไหมนะคะ
นอกจากนี้นายกได้มีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานเนี่ย
คือก็ต้องไปคิดมาบอกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของทุกหน่วยงาน
ไม่ใช่เฉพาะสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวนะคะ
หลังจากนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไร
นี่ไม่ต้องถึงขั้นว่าต้องทำโพลนะคะว่าเชื่อไม่เชื่อ นะ อ่า
กลัวเหลือเกินพอทำโพลเนี่ยมันจะทะลักทลาย

ต้องดูด้วยนะว่าไปสำรวจที่ไหน